แล้วคุณผู้ชมคือคราวนี้มันเกิดขึ้นในน้ำ

นักท่องเที่ยวนั่งเรือจะไปดูวานบรูด้า

แล้วเจอแบบนี้เรือก็ล่มสิคะ

ท่องเที่ยวนั้นคุณผู้ชมมารกด้วย
เฮ้ยมันไม่หอมเอาฝั่งนู้นดู
คนเป็นหยังบ่น่ะ
ไหนล่ะตรงนี้ตรงไหนล่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้ภาพแรกที่เห็น
บางคนยังมองไม่รู้ว่าตรงนั้นคือพื้นน้ำนะ

เป็นเนี่ยคิดว่าเป็นพื้นดินเหรอ

แล้วเห็นอะไรไหมเห็นเรือไหม
แล้วเห็นจังหวะที่เรือน่ะล่มพอดีเลยค่ะ
โอ้โหมันหมุนพัดเอาน้ำขึ้นมา

ใช่แล้วสุดท้ายเรือก็ล่มไปต่อหน้าต่อตา

เรือนั้นชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเรือแท็กซี่

แล้วนอกจากนั้นก็จะได้เห็นมุมที่อยู่ที่ร้านอาหาร
คนที่ร้านอาหารถ่ายภาพเอาไว้ได้

ใช่มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นเลยค่ะ
ตรงปากอ่าวบางตะบูนที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะมีคนประสบเหตุเนี่ย ช่วยเหลือมาได้หกคน
ในหกคนนี้มีผู้ชายสองคนคือนายสัมพันธ์จีนปึ้ง

อีกคนนึงคือนายธนากรริ้วสุเมษนักท่องเที่ยวค่ะ
แล้วอีกสี่คนเป็นผู้หญิง
มีนางสาวสุธีพรทวนทองนางสาววาสนาโตสกุล
นางสาวสุนีแซ่เล้าแล้วก็นางสาวธนาพรชูโต

ทีนี้หกคนช่วยขึ้นมาได้
แล้วที่เหลือล่ะที่เหลืออีกสองคนยังหายอยู่ค่ะ
เป็นผู้ชายนายกฤษณัทคำปัญญากับนายชะนินชมปิ่นทอง
ทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามคนขับเรือ
คนขับเรือที่เป็นคนรอดชีวิตคุณสัมพันธ์เนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาได้รับการว่าจ้างจากนักท่องเที่ยวเจ็ดคน
ในเจ็ดคนนี้เป็นผู้ชายสามผู้หญิงสี่จ้างมา
บอกว่าลุงเนี่ยคือเจ็ดคนเข้าไปที่รีสอร์ทแถวบางตะบูนนี่แหละค่ะ
ลุงเดี๋ยวจะไปเที่ยวปากอ่าวบ้านแหลมเนี่ย
พาไปดูพระอาทิตย์ตกดินหน่อยสิพาไปดูวานบรูด้าหน่อยสิ
ทีนี้พอลุงสัมพันธ์แกนะนักท่องเที่ยวจ้างมาก็โอเค
พาไปเที่ยวชมทัศนียภาพจะกลับอยู่แล้ว
ตอนกลับเข้ามาในแม่น้ำบางตะบูนนะนะเหลืออีกแค่สองโลคุณผู้ชมจะถึงรีสอร์ทอยู่แล้ว
จู่พายุมันมาขนาดนี้ค่ะแล้วมันพัดใส่เรือ
ลุงบอกว่าตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วถามว่าลุงแล้วทั้งเจ็ดคนทั้งหมดใส่เสื้อชูชีพป่ะ
ลุงบอกว่าไม่ได้ใส่ อันนี้สำคัญมากเลยนะ เอ้าเหรอ
ตัวลุงเองพยายามว่ายน้ำไปช่วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าฝั่ง
แต่คืออย่างที่บอกไงช่วยได้ไม่หมดค่ะ
อีกสองคนศูนย์หายและเกือบจะถึงฝั่งอยู่แล้วแค่ไม่กี่เมตรเอง
ทีนี้พอรู้แล้วนะว่าทำยังไงดี
พยายามจะตามหาสองคนแต่ก็ตามไม่เจอ
ดังนั้นเดี๋ยวนอกจากจะให้ฟังเสียงลุงคนขับเรือแล้ว
ให้ฟังเสียงคนรอดชีวิตก่อนค่ะ

มาด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วน้องได้ใส่เสื้อกันไหม ไม่มีเสื้อชูชีพเหรอ ลมงวงมา
ลมงวงมาเหมือนพายุหมุนใช่ไหมครับ แล้วเราทำให้เรือ พลิกเลยหรือไงฮะ ครับพายุหมุนนั่นนะ มันตีเรือพลิกคว่ำไปเลยก็ก็เอาไม่ไม่ไม่ไม่ได้ต่อยหรอก ชีพมี ไม่ได้
ตัวสู้ไม่มีแต่ว่าไม่ได้ใส่ ก็เลยหันหูกลับไปไป
ช่วยที่เหลืออยู่กลางน้ำ เอาชูชีพไปให้สองคนข้างนอก หันไปทีสองคนนี้หายไปแล้ว ส่งหันมาทางนี้สองคนไหนให้ เป็นผู้ชายทั้งคู่ แม่ โอ้โหประเด็นเรื่องเสื้อชูชีพนะสำคัญมาก
เลยนะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม คือฟังลุงแกเสื้อชูชีพมีนะ แต่ไม่ได้ใส่ แต่ไม่ได้ใส่

คือมันมันอันตรายมากเลยค่ะแล้วยิ่งเจอสภาพอากาศแบบนี้
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าว่ามันจะเกิดเป็นพายุหมุนอย่างนี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยนะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ว่านัทชัยนำภูลสุขสรรค์เนี่ยนะคะก็เดินทางมามาดูเรื่องการค้นหาผู้สูญหายอีกสองคน
จัดเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำหกนายเนี่ยงมค้นหาเลยแล้วแน่นอนค่ะเรื่องความเชื่อก็ต้องมาแหละ
จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณปากแม่น้ำบางตะบูนก่อน
แล้วก็ออกไปดำน้ำค้นหาช่วงนั้นมันเป็นช่วงน้ำลงด้วยพี่เบิร์ต
กระแสน้ำในแม่น้ำมันไหลแรงค่ะแล้วมันแล้วมันก็ไหลลงลงทะเลไป
ทีนี้การค้นหาลำบากมากเลยนะ หากันเนี่ยผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วยังไม่เจอร่องรอยของผู้สูญหายเลย
แต่ทีนี้ต้องยุติการค้นหาก่อนไงแล้วเดี๋ยวภารกิจการค้นหาก็ต้องเริ่มต่อเช้าวันนี้ เช้าวันนี้
ผมถือโอกาสข่าวน้ำแข็งเลยนะผู้ประกอบการครับต้องบังคับนะ บังคับนักท่องเที่ยวเลย
แล้วนักท่องเที่ยวไม่ต้องรอให้เขาบังคับ คุณต้องรู้ต้องรักชีวิตเพื่อความ ปลอดภัยครับ อืม
ถ้าไม่มีไม่ไปไม่ลงไม่ใช้บริการใช้ลำอื่น

ผู้ประกอบการบังคับให้นักท่องเที่ยวใส่

บางทีมันจะไม่มีเสื้อชูชีพไซส์สำหรับเด็กใช่ไหม
ผู้ปกครองซื้อติดไว้เลยตัวไม่เกินห้าร้อย
อย่างน้อยพอลูกเราไปเที่ยวที่ต้องไปทำกิจกรรมทางน้ำมันปลอดภัยกว่า
คิดยังไงก็คุ้มถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมา
เป็นไปได้ว่าตอนแรกอาจจะเห็นน้ำดูสงบสงบ

แต่ว่าถ้าคุณลงเรืออยู่ในน้ำเนี่ย
ต้องมีเสื้อพยุงตัวเสื้อชูชีพด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ